ช่วงนี้ต้องบอกเหมือนกันนะว่าหลายหลากหลายหลากหลายสื่อหลากหลายสำนักเนี่ย
การที่พระอาจารย์อธิบัตรขนาดนี้นั้น
ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ
เพราะว่ามีสมาชิกพักทยอยเดินทางเข้ามาแล้วครับ
ขณะที่สื่อมวลชนจากทุกแขนงเอง
นำรถถ่ายทอดสดและตั้งจุดรายงาน
ความเคลื่อนไหวนะครับท่าทีของพรรคนะครับ
หลังจากที่จะได้ทราบผลการเลือกตั้งนะครับ
เพื่อให้ประชาชนและแฟนคลับที่จะมารอลุ้นผลการเลือกตั้ง
ได้รับชมที่บริเวณด้านหน้าลานพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ซึ่งคาดว่าหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
จะมีแฟนคลับเดินทางมาที่พรรคประชาธิปัตย
เพื่อลุ้นผลคะแนนกับสมาชิกพรรคเป็นจำนวนมากครับ
ส่วนลานพระแม่ธรณีบีบมวยผมสัญลักษณ์ประจำพักนะครับ
ตรงนี้เองก็จะใช้เป็นจุดวอลูมลุ้นผลคะแนนเลือกตั้ง
รวมถึงใช้เป็นจุดแถลงข่าวแถลงท่าทีการเมืองด้วยครับ
ขณะที่บุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับ
อย่างนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรค
หลังจากลงคะแนนเลือกตั้งที่จังหวัดตรังเสร็จสิ้นเมื่อเช้านี้นะครับ
ได้เดินทางด้วยเครื่องบินกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เพื่อมาร่วมรุ้นผลคะแนนการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาที่ทำการพักในช่วงเย็นนี้เช่นกันครับ
และรวมถึงแถลงท่าทีพร้อมกับนายอภิสิทธิ์ด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับผู้อำนวยการพรรคประชาธิปัตย์นายสุธรรมละหงนะครับ

เพื่อรอรอนายอภิษฎนะครับที่จะเข้ามาที่พักในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี

อืมอะบรรยากาศก็เนี่ยเริ่มมีสื่อมวลชนไปจับจองพื้นที่

ตอนสักประมาณสองสามทุ่มพอคะแนนออกมาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยากรู้ท่าที
ว่าจะยังไงเพราะว่าคือมันมีผลนะ
ต่อการร่วมมือกันของแต่ละพัก

รัฐบาลชุดหน้า หน้าตาจะเป็นแบบไหน อืม
เพราะหลายคนเขาทำแบบจำลองมาเยอะมากแล้ว
ก่อนหน้านี้เราพยายามถามหัวหน้าพักทุกพัก

ถามแล้ว เพราะยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันออกมาเป็นอย่างไร มันยังไม่
แต่คืนนี้สองสามทุ่มน่าจะเริ่มชัดเจน